คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อทางศัยศาสตร์นะครับ
ก็มีคนไทยบางส่วนที่นิยมชมชอบในเรื่องของการศักยันต์
การลงอัคระอาคมก็เป็นการศักดิ์ไว้ตามร่างกาย
เพื่อความเป็นสุริมงคลทำให้ชีวิตเจอแต่โชคลาภ

อย่างไรก็ตามในขณะนี้นอกจากคนไทยแล้วยังมีคนจีนนะครับ
นิยมการศักยันต์แล้วก็ถึงขั้นเดินทางจากจีน
เข้ามาศักยันต์กับอาจารย์ศักยันต์ที่เมืองไทย
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ถึงความเป็นมาของยันนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
หลังตัวเขาเองเดินทางไปทำพิธีศักยันต

เมื่อกลับไทยจึงทำแบบศักยันต์
พร้อมทำล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
และปลูกเสกให้กับคนที่เลื่อมใสสัทธา
สำนักศักยันต์แห่งนี้อยู่ย่านสายไหม

แต่ก็ได้รับความสนใจจากคนไทยและชาวจีน

มาเพื่อศักยันต์นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

จะสร้างความเมตตามหานิยม
เป็นที่รักใคร่ของคนที่พบเห็น
ซึ่งผู้ที่ศักดิ์ต้องเสียค่าครูตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ขณะที่ล็อกเก็ตนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
ให้เช่าบูชาหลักพัน
ทีนี้พอเราเริ่มศักยันต์จิ้งจอกให้เขาไป

เราก็มีเอามาใส่ในเล่มแบบสักของตัวเอง
สำหรับคนที่ชอบในเรื่องนี้เราก็มีมีศักดิ์ให้เขา

เพราะว่าเก้าหางเนี่ย

มีทั้งที่เป็นเทพปีศาจ
มีทั้งในส่วนที่เป็นดีและไม่ดี
แต่ที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของความสวย
ความสวยแล้วก็ความมีเสน่ห์

ที่ตัวเธอศักยันต์น้ำมันรูปนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง
เปิดเผยว่าแต่ก่อนมีปัญหาเรื่องเงินทอง
ทำงานอะไรก็จะพบแต่อุปสรรค

ก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
มีเงินเข้ามาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน
และมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องต่าง
เชื่อว่าเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
เกิดจากยันนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

คือหนูพูดอะไรคือเป็นเงินหมดได้เงินหมด
คือหนูก็ไม่คิดว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า
พอลองพูดพอพูดอะไรปุ๊บได้เป็นเงินเป็นทองหมดเลย

แย่แบบทำอะไรก็แย่หรือว่าเป็นเพราะช่วงดวงตก

แต่พอสักแล้วมารู้สึกว่าดี รู้สึกสวย

ที่ไม่เชื่อว่าการศักยันต์นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง

จะช่วยให้ชีวิตของคนที่ศักดิ์หรือบูชาดีขึ้น

และการวางแผนดำเนินชีวิตของแต่ละคน
ขยันทำมาหากินหรือทำแต่ความดี
ชีวิตก็จะไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคเช่นกัน
ก็สวยดีนะคะในความคิดของหนูนะ
มันสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ถ้าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ในความคิดหนูนะก็เหมือนแบบ
เอาความเชื่อของคนมา
เหมือนมามาเล่นหรือว่ามาอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างนี้มากกว่า
ด้วยความที่เขาเชื่อข้างในของเขาค่ะ
มันก็น่าจะทำแบบให้เขาแบบมีทัศนคติว่า
โอเคเขาเขาสักมาแล้วเขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
แบบถ้าตามจริงก็น่าจะอยู่ที่ตัวของเขา
การปฏิบัติตัวของเขามากกว่า

เพียงแค่ทุกการกระทำไม่ผิดกฎหมาย

โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาด้วยความเชื่อและศรัทธา
ก็จะสร้างประโยชน์ที่ตามมาอีกมหัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน